เห็นพี่บอลปุ๊บนึกถึงอีกคนนึงที่มักจะไปร้องเพลงด้วยกันบ่อย
ไม่พูดถึงไม่ได้ขอพูดถึงหน่อยละกันนะครับ
เพราะว่าไอ้ประเด็นดราม่าแตกหักระหว่างพี่บอลเชิญยิ้มกับคุณโชครถแห่
หลายคนบอกเขาก็เคลียร์กันไปแล้ว
เห็นฝั่งนู้นก็พูดฝั่งนี้ก็พูด

ล่าสุดอีกนะคะคืออย่างนี้เล่าให้ฟังย้อนไปนิดนึง

แม้ว่าจะร่วมงานกันต่อไปไม่ได้
แต่งานคู่นะที่เจ้าภาพจองไว้ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องเนี่ย
พี่บอลเขาเป็นคนพูดเขาจะไปแสดงให้ครบทุกงานที่เจ้าภาพตั้งใจเอาไว้เลย
ตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดด้วยความสปีริตนะคุณผู้ชมนะ
รับงานไปก่อนแล้วเจ้าภาพเขาก็หวังใจกันไว้แล้ว
แต่ด้วยกระแสดราม่าที่ร้อนแรงไม่หยุดค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยยังสดร้อนเลยค่ะ
น้องโชคนะคะออกมาอัดคลิปแบบยกมือไหว้ท่วมหูท่วมหัวเลยคุณผู้ชม
บอกว่าด้วยความแรงกดดันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวโชคเองนะขอยุติงานคู่กับพี่บอลทั้งหมด
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปงานคู่ที่รับรับไว้น้องโชคเขาบอกว่าประมาณห้าสิบกว่าคิว
ไม่ทำต่อแล้วนะคะเอายังไงอะแล้ววันก่อนพี่บอลบอกว่าพี่บอลเขาจะทำต่อแล้วมาวันนี้
เมื่อคืนเนี่ยน้องโชคบอกไม่ทำต่อแล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
เนื่องจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้ ผมขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดที่รับกับพี่บอล ห้าสิบ กว่าคิว
เนื่องจากผมได้รับแรงกดดันจากทางสังคมและการแสดงบนเวที จึงทำให้ผมไม่สามารถที่จะแสดงต่อได้จริง ๆ ผมต้องกราบขอโทษ
เออคนมันไม่สบายใจจะทำงานด้วยกันแล้วอะค่ะคุณผู้ชมเข้าใจนะว่ามันอึดอัดแล้วก็กดดันแต่มันไม่ได้เลิกกันง่ายแบบนั้นคุณผู้ชมคือพอน้องโชคตัดสินใจแบบนี้เอาละงานเข้าเลย
ผู้จัดการพี่บอลเชิญยิ้มโพสต์ยาวเหยียดเลยคุณผู้ชมนะ
บอกว่าทำแบบนี้โอ้โหได้ยังไงผลกระทบกับเจ้าภาพที่จ้างงานไว้น่ะ
มันไม่ไหวนะมันไม่ได้คือจะไม่ขอทำงานคู่กันเนี่ยก็ได้
แต่ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยอย่าทำเหมือนเด็กเล่นขายของค่ะ
ซึ่งตัวพี่บอลเองอ่านปุ๊บแชร์เลยรีโพสต์ข้อความของผู้จัดการเลย
แล้วก็เขียนข้อความว่าคุณทำแบบนี้เพื่อ
ถามพี่แจ๊คหน่อยงานพี่บอลมันห้าสิบงานยังบอกพี่แจ๊ค คือคือ
วันวันที่เขาแถลงข่าวเนาะมีพี่บอลพี่ดอนเนี่ยพี่ดอนให้ดูคิวงานอะ
คือเท่าที่ฟังมานะคะไม่ใช่ห้าสิบงานคือแปดสิบอัพถึงร้อย
เพราะว่ามันถึงกุมภาพันธ์ก็เดือนละยี่สิบงานคุณผู้ชม

ใช่ก็คือว่าคือความเสียหายมันเกิดขึ้นอย่างที่พี่ดอนเขาโพสต์
คุณผู้ชมเพราะว่าบางทีมันยิงแอดโฆษณา มันโปรโมทแล้วคือว่า
ตามปกติเนี่ยคือถ้าสมมุติไม่ไปตามนัด
ค่าปรับบางที่อาจจะเป็นแบบสิบเท่าอย่างนี้
แบบนี้ก็ต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายเกิดขึ้นถูกต้อง
ฟังแล้วตกใจมากนะคุณผู้ชมเพราะว่า
คืออย่างที่พี่ดอนบอกเนี่ยมันไม่ใช่เล่นขายของ